คุณผู้ชมคะช่วงนี้เนี่ยถ้าเปิดฟีดเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
ก็ไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ดี Instagram ก็ดี

เจ้าสัววิชัยกันเยอะแยะนะคะหลายคนก็พูดบอกว่า

เพราะว่าความดีท่านทำไว้ก็มีอยู่เยอะมากมายเหลือเกิน
มากกว่าทรัพย์สินที่เขามีอยู่นะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะทางครอบครัวศรีวัฒนประภา
ก็เดินทางถึงประเทศอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อไปวางหลีดดอกไม้สดไว้อาลัยให้กับหัวหน้าครอบครัวค่ะ
คือต้องบอกคุณมิ้นคุณผู้ชมนะผมมีโอกาสได้ดูคลิปนี้

ตอนที่ลูกชายคุณอายวัฒน์
แล้วก็ตอนที่เขาเดินไปวางสนับน้ำตาไหลนะ
คือมันเป็นบรรยากาศที่เศร้ามากนะ
มันเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวไม่มีใครคาดคิดอะค่ะ
เมื่อวานนี้เวลาประมาณสองทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะคะ
ครอบครัวศรีวัฒนประภาก็มีนางเอ็มออนศรีวัฒนประภา
ภรรยาของคุณวิชัยนายอายวัฒน์ลูกชาย
นายอภิเชษและคุณอรุณรุ่ง ลูกชายแล้วก็ลูกสาว
รวมถึงพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ก็เดินไปวางดอกไม้แล้วก็แสดงความเคารพต่อรูปถ่ายของคุณวิชัย
จากนั้นคุณอัยวัฒน์และนางเอ็มออนลูกชายแล้วก็ภรรยาค่ะ
เดินถือพวงหลีดดอกไม้สดสีขาวเขียวนี่แหละค่ะ
แสดงความอาลัยแล้วก็ระลึกถึงคุณวิชัยนะคะ
มีเจมี่วาดี้ศูนย์หน้าของทีม แคสเปอร์ชไมเคิลผู้รักษาประตู
แล้วก็เจ้าหน้าที่สโมสรยืนล้อมวงโดยรอบแสดงความอาลัยร่วมกันค่ะ
ก็ยืนนิ่งกันเป็นเวลาหนึ่งนาที
จากนั้นคุณอัยวัฒน์กับคุณเอ็มออนก็เข้าไปสวมกอดกับทีมงานทั้งนักเตะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ
ก็เป็นการปลอบใจซึ่งกันและกันเนี่ยค่ะจับมือคุณแม่ด้วย
ปลอบใจกันส่งกำลังใจให้แก่กันและกันท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจที่เกิดขึ้น
นักฟุตบอลหลายคนร้องไห้ ร้องไห้แล้วก็กอดคุณอัยวัฒน์คือแบบไม่คาดคิด ใช่ค่ะ

ถ้าเกิดว่าขาดไปแล้วไม่รู้ชีวิตหลังจากนี้จะเป็นยังไง
ก็เป็นคนโพสต์เรื่องนี้เหมือนกันว่าคุณวิชัยเนี่ยนอกจากจะเป็นประธานสโมสรแล้วเนี่ย

วางดอกไม้แสดงความอาลัยต่อการจากไปของคุณวิชัยเหมือนกันค่ะ
อย่างที่คุณสุภาพบอกไปนะคะว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยโพสต์อะไรคุณวิชัยและนี่ก็คือหนึ่งในนั้น
แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของคุณวิชัยศรีวัฒนประภา
ใจความก็ขอแสดงความอาลัยต่อครอบครัวศรีวัฒนประภากับการสูญเสียในครั้งนี้
รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รู้จักกับคุณวิชัยมานานหลายปี
อีกทั้งได้ยกย่องคุณวิชัยว่าเป็นนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่
แล้วก็เป็นที่รักของครอบครัว คุณวิชัยจะอยู่ในความทรงจำของทุกคนตลอดไปค่ะ
ตอนนี้ก็พร้อมใจกันทวิตข้อความเลยค่ะ
บอกว่าเปลี่ยนชื่อสนามดีไหม
เราเปลี่ยนชื่อสนามหรือว่าอัธจันทร์ให้เป็นชื่อของคุณวิชัยดีไหม
จะได้เป็นเกียรติแก่ประธานสโมสร
ผู้ที่นำความสำเร็จมาสู่ทีมแล้วก็เมืองเลสเตอร์อย่างมากมายด้วย
ซึ่งเรื่องนี้ถึงขั้นมีการเปิดโหวตกันแล้วนะคะ
มีการเปิดโหวตผ่านทางเว็บไซต์ทั้งสื่อสังคมออนไลน์
แล้วก็เปิดโหวตในทวิตเตอร์ด้วยค่ะ
อ่าให้คุณผู้ชมไปดูณวันนี้เนี่ยเว็บไซต์ของทางสโมสร
ก็เปิดให้ประชาชนร่วมลงนามไว้อะไรด้วยนะฮะ
คือประชาชนคุณผู้ชมก็สามารถไปลงนามได้ในเว็บไซต์ของทั้งสองเว็บที่เราบอกไป
นี่ให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ตอนนี้ฮอขึ้นไปแล้วสักพักหนึ่งใบพัดหยุด
แล้วฮอเคว้งหมุนตกลงมาบริเวณด้านซ้ายอีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมดูนะฮะ
เดี๋ยวจะเห็นภาพว่าฮอหมุนแล้วตกลงมาคุณผู้ชม
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่สื่อของอังกฤษเขามีการนำเสนอนะครับ
ก็เห็นถึงนาทีที่เกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันในครั้งนี้
ซึ่งเป็นฮอของคุณวิชัยรวมทั้งเนี่ยฮะ
หมุนลงมาแล้วครับแล้วก็กระแทกไปที่ลานจอดรถ
จากนั้นก็ระเบิดลุกเป็นไฟขึ้นมานะครับ
ซึ่งหลังจากฮอขึ้นไปก็สักประมาณสองร้อยเมตรก่อนจะตกลง
ในช่วงไม่กี่วินาทีต่อมา
ก็จะเห็นได้ว่าเฮลิคอปเตอร์มีการหมุนแบบเสียการควบคุม
ก่อนที่จะมีประกายไฟแล้วก็ร่วงลงมา
จากนั้นเฮลิคอปเตอร์ก็จะเกิดการลุกไหม้แล้วก็ไฟท่วมเลยครับ
ส่งผลให้ทุกคนบนเครื่องนั้นเสียชีวิตทันทีนะครับ
ซึ่งตำรวจเลสเตอร์ก็ยืนยันนะคะว่า
เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ไม่ได้ตกเพราะชนเข้ากับโดรนของตำรวจ

เพราะว่านักบินเองก็มีประสบการณ์การบินสูง

มันมีเสาหรืออะไรที่ไปชนทำให้เครื่องมันหยุดแล้วก็ตกลงมาหรือเปล่า
หรือพวกโดรนของตำรวจที่ขึ้นบินตรวจสอบ
ซึ่งตำรวจเองก็ยืนยันแล้วว่าไม่ใช่นะคะ
ตอนนี้ตำรวจเองกำลังเร่งสืบสวนหาสาเหตุการตกอย่างเร่งด่วน
เขาเจอกล่องดำหรือว่าอุปกรณ์บันทึกข้อมูลการบินของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้แล้ว
กำลังส่งกล่องดำนี้แล้วก็สร้างเฮลิคอปเตอร์ไปยังที่ตรวจสอบ
ก็ออกมาระบุด้วยว่าต้องการความร่วมมือเรื่องไหนเขายินดีให้ทุกอย่าง